ข่าวต่อไปนี้เราเรียกผู้ก่อเหตุว่าลูกธรพีคงจะไม่ผิด
เขาโทรบอกแม่แม่ผมถูกทำร้ายพาผมไปหาหมอหน่อย
แม่ก็เป็นห่วงลูกก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปไปหาลูกรับลูกไปจะไปหาหมอ
ระหว่างทางลูกกลายร่างเป็นโจรแต่ย้ำว่าคนขับรถคือแม่นะ
ลูกถีบแม่ตกจากรถแล้วขโมยรถมอเตอร์ไซค์แม่ไปขายเพื่อแลกยาบ้า
ฟังข่าวนี้แล้วไม่น่าจะเกิดมาเป็นลูกได้เลย

ตำรวจสพกบินบุรีนำตัวในต้อมอันนี้นามสมมุตินะฮะในต้อมอายุยี่สิบเจ็ดปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อเหตุชิงทรัพย์ชิงทรัพย์ใครล่ะชิงทรัพย์แม่บังเกิดก้าวตัวเอง
เป็นรถจักรยานยนต์ของแม่ตัวเองครับทะเบียนหนึ่งสี่เก้าหนึ่งนะ
เขาก่อเหตุสี่พฤศจิกายน
ต่อมาสิบสองพฤศจิกายนตำรวจตามตัวไปเจอในต้อม
บอกว่ามีการติดต่อคนขายยาบ้าในพื้นที่
แล้วจะนำรถที่ขโมยแม่มาเนี่ยเอาไปแลกกับยาบ้า

ก็เลยตามไปจับกลุ่มตัวลูก

ทีนี้แม่ก็คือขออนุญาตใช้นามสมมุติละกัน
เป็นนางเอละกันแม่อายุสี่สิบหกปีรถคันนี้

บอกแม่เนี่ยถูกทำร้ายถูกต่อยถูก
ใจกลางทางบอกแม่ไม่ไปหาหมอแล้วแต่แม่ไปส่งผมที่บ้านเพื่อนหน่อยละกันแต่พอ
ถึงจุดนี้จุดเกิดเหตุมันเป็นทางเปรียวคุณผู้ชมลูกชายออกอุบายให้แม่จอดรถ
ระหว่างนั้นลูกชายเนี่ย เอาเท้าคุณผู้ชม ถีบแม่ตัวเองตกจากรถ
ถีบแม่ตัวเองคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะ
แล้วลูกทรพีคนนี้ก็ขี่รถของแม่เนี่ยไป
แม่ล้มอยู่อย่างนั้นนะครับ
แต่แม่ยืนยันว่าถึงแม้จะเป็นลูกก็ตาม
กับลูกชายตัวเองอย่างเต็มที่เลย
เอาไปตามกฎหมายเลยไม่ไหวแล้ว

แค่ต้องการยืมรถแม่ไปขับอวดเพื่อนเฉย

แม่ตัวเองตกอย่างนี้แล้วก็เอารถไป

แล้วลองฟังสิ่งที่ตัวเองพูดอีกทีนึง
หมดคำจะพูดกับลูกคนนี้จริง